ผมให้เวลากับข่าวนี้มากเลย

ผัวแค้นเมียสวมเขาทุบหัวชู้ดับสยอง

มีปลางครับปลางเนี่ยนะนะครับ
มีสามีชื่อโจ๊กมีสามีชื่อโจ๊ก
แล้วเบียร์เนี่ยเบียร์เนี่ยเป็นน้องชายปลาง
เบียร์เนี่ยมีเมียชื่อส้ม แต่โจ๊กกับส้มแอบมีความสัมพันธ์กันเข้าใจ
คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนช่อง
สแก่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร พบศพนายธีรพลส่ง
หรือว่าโจ๊กอายุสามสิบสามปีนะเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ถูกตีถูกฟันด้วยของแข็งมีคมไม่รู้อะไรที่ใบหน้าและศีรษะหลายครั้ง
นะครับพบรอยเลือดตั้งแต่พื้นห้องนอนห้องโถงแล้วลูกบิดประตูหลังบ้าน
ห่างจากประตูหลังบ้านไปสามเมตรเป็นบ้านของนายอานนท์สินกรัด
หรือว่าเบียร์อายุสามสิบห้าปีเป็นน้องเมียของผู้เสียชีวิตนะ
พบรอยเลือดอยู่ที่ลานหน้าบ้านขณะเกิดเหตุโจ๊กที่อยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่านางมาริสาหรือปรางนะครับเมียเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
ส่งลูกชายอายุสิบเจ็ดที่โรงเรียนในตัวอำเภอพอกลับมาก็อ้าว
โจ๊กตายแล้วก็เลยตามเพื่อนบ้านมาช่วยดูหน่อย
มาช่วยดูหน่อยแล้วแจ้งตำรวจหน่อยเนื่องจากนางปรางเนี่ย
ไปผ่าตัดกล่องเสียงมาเปล่งเสียงไม่ได้
ตำรวจสอบสวนว่า ในโจ๊กมีปัญหากับนายเบียร์
ผู้ก่อเหตุเรื่องชู้สาวครับและยังพบหยดเลือดที่บ้านของในเบียร์
ซึ่งหายตัวไป จึงเข้าไปตรวจค้นในบ้านเจอเลือดเต็มห้องน้ำเลย
แล้วเจอจอบเหล็กด้ามยาวมีรอยเปื้อนเลือดล้างวางอยู่หลังบ้าน
นะครับจึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มในเบียร์ที่ทำงานที่อู่ซ่อมรถในตะบนไล่ส้ม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี เบียร์สารภาพว่าผมมาทำจริงแหละ
ทำเป็นโจ๊กจริงเพราะจับได้ว่าโจ๊กอะพี่เขยผมแท้
แล้วมามีความสัมพันธ์กับเมียผมเนี่ย จึงอาศัยจังหวะที่โจ๊กนอนหลับครับ อืม
คุณผู้ชมถือจอบไปนี่แสดงว่าตีทั้งสองด้านเลยนะ
ทั้งด้านคมก็คือสับลงไปแล้วด้านทู่ก็คือด้านท้ายของจอบ
ทุบหัวในโจ๊กจนเสียชีวิตจากนั้นก็กลับบ้านไปล้างจอบนะฮะ
จอบในห้องน้ำแล้วก็ไปซ่อนไว้หลังบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกที่โรงเรียน
แล้วก็ไปทำงานที่อู่ซ่อมรถแบบปกตินี่คุณผู้ชมที่เบิร์ตบอก
ช่วงที่ทำแผนเบียร์เนี่ยนะครับโอ้โหแค้นใจที่ในโจ๊กเนี่ย
แอบมาพีความสัมพันธ์กับเมียของเขาโอ้ญาติกันแท้ๆนะ
ญาติกันแท้คุณผู้ชมลองดูช่วงนี้หน่อย

ปรางเมียของโจ๊กเล่าว่าปีก่อนจับได้
จับได้ว่านางสาวส้มน้องสะพ้ายเนี่ย
เมียของเบียร์เนี่ยแอบแชททักหาในโจ๊กสามีของเธอ
สามีก็ยอมรับเออฉันผิดไปแล้ว

เกินเลยฉันผิดไปแล้วเกินเลยกัน
มีการเคลียร์ใจกันสามคนเธอสามีและส้ม
ตอนนั้นเนี่ยส้มยอมกราบเท้ารับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก

ที่รับปากเหมือนกันว่าจะไม่ยุ่งกับส้มอีก
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเธอไม่ได้บอกเบียร์น้องชายหรอกนะ

จับได้อีกจับได้อีก
ส้มเนี่ยยังติดต่อกับสามีของเธออยู่

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะจนระงับอารมณ์เอาไว้ไม่ได้

ผู้หญิงมายุ่งกับแฟนเขาเองเขาบอกผู้หญิงยุ่งกับแฟนเขาเอง
แต่แฟนเขาไม่เล่นด้วยแฟนเขาทำไมนะบอกเลิกไปตั้งนานแล้ว
เขาบอกว่าเขาจับได้ อ่า เคยจับได้แล้ว
เคยจับได้แล้ว อ่าใช่ค่ะแล้วก็เลิกไปแล้ว

ผู้หญิงมากราบตีนปางด้วย มากราบตีนขอโทษกับตัวปาง

อ่าขอโทษว่ายังไงคะ ขอโทษว่าไม่ยุ่งแล้วค่ะ
คุณผู้ชมยังเม้นต์มาบอกว่าใช่เลยพี่เบิร์ตข่าวนี้งงมากๆ
ดอมน้ำแข็งเตรียมช่วยพี่ท้ายข่าวอธิบายเรื่องนี้นะ
นะนางสาวส้มนะฮะนี่แหละครับโอ้โห ตอนนั้นเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยนะครับ คือ ยอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์กับโจ๊กจริงๆ
แต่มันนานมาแล้วนี่แล้วเคลียร์กันแล้วจำได้ไหมที่เล่าไป
เคลียร์กับปางแล้วพี่สาวของสามีแล้วก็กราบเท้าก็ขอโทษกันแล้วนะ
นะครับและที่กล่าวหาว่าเธอเป็นฝ่ายแชทหาโจ๊กไม่ใช่นะ
โจ๊กก็แชทหาฉันนั่น แทนแทนที่จะจบ แทนที่ จะจบเออแต่พอเกิดปัญหาต่างฝ่ายก็ต่างหยุดนะเอา ต่างฝ่าย ต่างแชท
แล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกนะขณะที่ในเบียร์เนี่ยก่อเหตุ
ครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะรู้เรื่องแล้วก็ระแวงแหละครับ
ตกใจนะพี่เพราะหนูไม่รู้แล้วแล้วน้าที่บ้านเขาโทรไปบอกหรอก
นานแล้วอะไม่ได้ทะเลาะค่ะเมื่อคืนไม่ได้ทะเลาะก็เข้านอนปกติ
เสียใจถ้าเกิดหนูรู้ว่าเขาจะทำหนูก็ไม่ได้ให้ทำหนู
หนูก็ห้ามอยู่แล้วถ้าคือเขาทำอะ แต่นี่คือนี่หนูไม่รู้อะไรเลยอะ
ส่วนศพของนายโจ๊กเนี่ยนะครับนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองไผ่เจริญธรรมที่อำเภอหนองย่าปล่องจังหวัดเพชรบุรี
ท่ามกลางความโศกเศร้าของลูกชายอายุสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ภรรยาที่ต้องมาสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
อธิบายสั้นสำหรับคนที่ที่ลำดับไม่ได้กันแล้วกันนะครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือเมียของเมียเมียของเบียร์ไปได้กับพี่เขย
นี่แหละครับเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติของผู้เสียชีวิต